ตอนที่รู้ว่าโดนหมายจับเนี่ย
ตอนนั้นก็รู้จากสื่อในมือถือนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าก็เปิดเปิดไลน์แล้วก็เด้งข่าวขึ้นมาว่าน้องโดนจับ
ก็ตกใจว่าน้องน้องโดนเรื่องอะไร
เพราะว่าไม่รู้ที่บ้านเนี่ยไม่ทราบจริงว่าไปทำอะไรกันมา
แล้วพอมามีหมายจับของตัวเองเนี่ยยิ่งตกใจ
เพราะว่าไม่เคยไปทำธุรกิจหรือไปชักชวนใครทำอะไรเลย
แล้วพอเกิดแบบนั้นขึ้นเนี่ย
ด้วยความที่ถ้าเป็นทุกคนนะคะ
ถ้าเป็นคนอื่นมันก็ต้องรู้สึกตกใจสับสน
แต่ขอยืนยันเลยว่าไม่ได้หนี
เพราะว่าพอรู้ข่าวเนี่ยก็พยายามติดต่อครอบครัว

นี่นี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นขึ้นกับชีวิตเหรอ
เพราะปกติก็ก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปอะค่ะ
เพียงแต่ว่าพอพอทราบว่าโดนหมายจับก็
เริ่มติดต่อครอบครัวติดต่อทนายถามเพื่อน
เพราะเพราะบอกบอกตรงเลยว่าไม่รู้จัก
ผู้เสียหายคือใครไม่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
ไม่ไม่เคยพบไม่เคยคุย
อยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยหายไปสักพัก
ไป ไปเตรียมตัวไปสอบถามรายละเอียด
ไม่ได้หนีนะคะไม่ได้หนีแบบที่เป็นข่าวว่า

เพราะว่าน้องเนี่ยโดนจับวันที่แปด
แล้วก็ยืนยันกับทนายตลอด

แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ รู้สึกว่าจะเป็นวันแม่

ก็เลยเข้ามอบตัวในวันที่ สิบห้า

ไม่ได้แอบ ไม่ได้แอบเข้าทางประตูข้าง
หรืออะไรก็แล้วแต่เข้าทางด้านหน้าเลยค่ะ
แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นให้ตำรวจว่ามามอบตัว
ให้ตำรวจดูว่าคือคือเรา
เพราะว่าตอนนั้นตำรวจไม่ทราบ

ดู เหมือนดูเนื้อหาในสำนวนนะคะว่าตัวเองโดนอะไรก็

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
เป็นธุรกิจอะไรเพียงแต่ทราบว่ามีชื่อพี่ชาย
แล้วพี่ชายเนี่ยก็ไปร่วมทำธุรกิจกับสี่ห้าคน
ในวงนั้นก็ทราบแค่นั้น
ก็คือที่ทราบเนี่ยอ่านจากสำนวนนะคะไม่ได้ทราบ

แต่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจอยู่แล้ว

หลังจากนั้นไม่ว่าตำรวจจะเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม
ไปสอบสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ก็เข้าไปตลอด

แม้กระทั่งที่ต้องไปรายงานตัวที่ศาลก็ไปทุกนัด
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ทำอะค่ะ
รู้สึกว่าพร้อมที่จะต่อสู้เรื่องนี้แน่นอน
เพราะว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ย
เราอ่านจาก จากที่ใบที่ตำรวจยื่นให้เรามาเนี่ย
หนูไล่ชื่อเลย คนที่หนึ่ง

แล้วนี่ไปร่วมได้ยังไง

เรารู้สึกว่ามันคืออะไร

เวลาถ้าตัวเองโดนอะไรตัวเองจะเริ่มงงแล้ว
ข่าวอะไรก็ก็ดูข่าวดูข่าว
มีมี สื่อบางสื่อที่ แจ้งว่า
คุณสุวิชาเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ย

ตลาดหุ้น นักต้มตุ๋น ชื่อดัง

ด้วยแล้วเวลาคนมองภาพเราอะ

เราออกไปเจอใครที่รู้จักเราเขาเห็นข่าวเนี่ย
เขาก็จะมองเราอีกอย่างหนึ่ง

ไล่ชื่อมาไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก

ตลาดหุ้นไม่เคย ไม่เคยเล่นเลยค่ะ

มีความรู้เท่ากันกับทุกคนเป๊ะเลยค่ะ

อันนี้คือคือข้อเท็จจริงของตัวเองเลย
เลย แล้วคราวเนี้ยพอมีข่าวเนี่ย

น้องชายพี่สาวพี่ชาย
ออกข่าวเห็นไหมคะ รูปสามคน
หลอกลวง ร่วมกันหลอกลวง
ร่วมกันหลอกลวงได้ยังไงคะในเมื่อ
ในเมื่อเราไม่เคยรู้จักไม่เคยพูดคุยกับเขา
ไม่เคยเจอหน้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อันนี้ขอยืนยันว่าไม่เคยเจอเลย

ก็เลยอยากวิงวอนเรื่องนี้ว่า
ขอให้สื่อเนี่ยช่วยนำเสนอตามข้อเท็จจริงตามตรง
คือตอนเนี้ยอย่างเตี่ยกับแม่เนี่ย

ในชลบุรีไปไหนใครก็รู้จัก
ตอนนี้กลายเป็นตระกูลคนโกง
เอ้า ถูกตาหน้าเฉย
ทั้งที่เตี๋ยกับแม่เนี่ยก็เป็นมีชื่อเสียงอะค่ะ
รู้จักในภาคตะวันออกก็รู้จัก
แต่แบบ กลายเป็นอ้าวลูกคุณไปทำอะไรอะเนี่ย
ลูกคุณ คือทุกคนเนี่ย
หนูบอกเลยว่ามันไม่ใช่อะ

หนูก็ทำธุรกิจส่วนตัวพี่ชาย
หรือเคยโดนจับเคยถูกฟ้องร้อง

ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยพอเราสอบถามแล้วเนี่ยเขาอยู่ในวงกันแค่ สี่ห้า คนนั้นเอง
เขาอยู่ในวงธุรกิจแค่สี่ห้าคนนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเรา
เขาคุยอะไรหรือเขาไปตกลงอะไรกันเราไม่รู้เรื่องเลย
กลายเป็นว่าเราโอ้โหจากที่อยู่ปลายแถวเลยขึ้นมาหัวเลย
หนูว่าบางทีอะสื่ออันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ตำหนินะคะ แต่ว่าพูดจากใจ
คือบางทีอยากให้เสนอตามข้อเท็จจริง ตามข้อมูลข่าวสารที่ตรวจสอบแล้วว่าเป็นจริง
เพราะตอนนี้เตี่ยกับแม่รู้สึก ต้องเรียกว่าตรอมใจ
พ่อแม่คนอะ ลูกพี่ทุกคนอะ
เดินขึ้นเดินลงเข้าออกกองปราบศาลกองปราบศาลอยู่อย่างเงี้ย
เป็นพี่พี่รู้สึกไงอะคะ

แล้วเตี่ยหนูอายุแปดสิบหรอแปดสิบฟอกเงินเหรอคะ
ถ้าจะหลอกลวงทำไมไม่หลอกลวงแต่หนุ่มๆ
ทุกคนที่ชลบุรีรู้ธนาคารทุกธนาคารรู้อยู่แล้วว่าเตี่ยหนูมีเงินมาอยู่แล้ว
คุณพูดอะไร คุณทำร้ายครอบครัวเราแบบนี้ได้ยังไง
อืม